ค่ะ โอเค พร้อมไหมคะ
เอาเลยจ้ะ เป็น

งานพรรคเนี่ยเฮ้ยเราก็เข้าไปอ่านข้อความที่เขาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็เห็นหลายข้อความเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย โดยเฉพาะข้อความ
ที่บอกว่าช้อนมาสายไม่มีระเบียบวินัยเนี่ยเราคิดว่ามันไม่ใช่
เพราะว่าเหมือนช้อนโชคดีทำบุญมาเยอะนะ

แล้วเราก็เดินเข้าไปรับ brief script พร้อมกัน

งานจะขึ้นเวทีบ่ายสองโมง
แล้วชอนพี่มาบ่ายโมงนิดๆชอนกับพี่มาพร้อมกันบ่ายโมงนิดๆเนี่ยไม่สาย อะไรคือการสาย พวกเธอก็อยู่ในวันนั้นบางคนก็ต้องไปงานถูกป่ะถ้าสายคืองานเขาก็ต้องเลื่อน แล้วนัดหมาย

มาก่อนพิธีกรนั่นหมายความว่าชอนจะต้องมีโชว์

จะต้องมาสัมภาษณ์พี่เอกกี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมาก่อนหนึ่งชั่วโมง
ก็ได้นะคะ ไม่มาสายแน่นอนค่ะ แต่ทางพี่เอกไงบอกว่าแบบมาก่อนหนึ่งชั่วโมงไม่ได้แปลว่าไม่ได้แปลว่ามา มาพร้อมพิธีกร ไม่ได้แปลว่า
มาไม่สาย คุณนัดเขาจะนัดเขาสิบเอ็ดโมงมาเปิดเวทีเหรอฮะ มาเคาะเวทีเหรอฮะ
ไม่มีไม่มีครับไม่ในสคริปต์ก็ไม่มีชื่อของ
พี่เล่าในรายการบันเทิงพลาซ่าของพี่ไปอะฮะ
ว่าในวันนั้นเนี่ยพอพี่ brief script กับโปรดิวเซอร์งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ

แล้วเดี๋ยวจะมีน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยถือเค้กมาและให้ชอนเป็นคนเป่า

ผู้จัดการแจงก็บอกทางเจ้าของ organize คนนั้นบอกว่า
ที่ดิวมาคือมีแค่สัมภาษณ์กับพี่เอกกี้บนเวที
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธถูกไหมฮะทางเซลปทุกคน
คือถ้าไม่ได้มีดิวตรงนี้มาก่อนเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ปฏิเสธว่าทำหรือไม่ทำ
แล้วต้องมาเดินแบบหรืออะไรอย่างนี้อาจจะผิดคิวอะไรอย่างเงี้ยด้วยหน้าที่ของเขา

ขอแค่ทำในส่วนที่ดิวมาก็แล้วกัน

ถ้าพี่นั่งตรงนั้นไม่มีคำว่าไม่สุภาพเลย

เราก็รับรู้ว่าเขาเครียดอะไรอย่างเงี้แต่เขาไม่ได้บอกพี่หรอกว่าเครียดอะไรอย่างนี้ครับ
พี่ก็ได้อ่านข้อความแล้วมันบางข้อความมันก็เหมือนกับแบบสมมุติว่า

คือมีข้อความหนึ่งที่เหมือนข้อหนึ่งที่ทางนู้นเขาเขียนนะครับบอกว่า
หลังจากที่ชอนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน สื่อมวลชนสัมภาษณ์เรื่องของเอสเตอร์
แล้วช้อนสัมภาษณ์เสร็จช้อนหงุดหงิด แล้วทางผู้จัดการพอลงมาปุ๊บ
ทางผู้จัดการแจงก็ได้พูดกับชอนว่าดีนะ ที่เราเตรียมกันก่อน
เธอ คืออะไรอะ แล้วก็ทำอันนี้ไงนี่ไง แล้วก็ทำท่าชนะเฮ้ยแล้วชนะ ไม่มีใครเขาทำอย่างนั้นต่อหน้า
ถ้าเรื่องมาสายนี้ไม่สายแน่นอน

ถ้าคนเราถ้าจะทำจริงนะรับตาไปก่อนสิ
ถูกป่ะเออแล้วคนนั้นเขาเห็นได้ไงพวกเธอก็ต้องเห็นถูกป่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับแต่ว่าเหมือนในหมายเนี่ยเหมือนจะมีขีดค่านะ
ถ้าคุณมีเวลาขีดค่าชื่อเอสเตอร์ทำไมคุณไม่มีเวลาพิมพ์ใหม่ล่ะ

คุณมีเวลาขีดฆ่าชื่อเอสเธอร์ คุณพิมพ์ใหม่ดีกว่า

ความเป็นมีมนุษยธรรมที่เราคิดแค่นี้เอง

แล้วพี่ได้คุยกับทางเอสเธอร์บ้างไหมคะ

ไม่มีนะ

บอกว่าน้องใช้สติหน่อยเนาะ หนูน้องอาจต้องการทานปลาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราเป็นพยานคนเดียวที่พบเจอฌอนในวันนั้นในช่วงบ่ายโมงนิดๆพอดี
ก็คือขอเรื่องแค่ว่าน้องช้อนไม่ได้มาสายและไม่ใช่น้องช้อนคือน้องช้อน
ไม่มีระเบียบวินัยเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นเอง
โอ้โหช้อนเครียดซีเรียสเรื่องงานมากกว่าพี่อีก
เราจริงๆถ้าผ่าน organize นี้ถ้าเขาโอเคเราก็โอเคฮะแต่ว่า แหมเธอวงการ

ฮะ ไม่มี

ใจกับน้องเอสเธอร์ไหมครับเพราะเราก็ออกมายืนยันในฝั่งของชอนด้วย

น้องคงไม่ได้ผิดใจอะไรกับเราเพราะว่า วันหนึ่งก็คงต้องเจอน้องอะ
เพราะว่างานต่างมันก็มีมากมาย

คือเชื่อว่าทางเขาก็น่าจะเข้าใจเราว่าเราออกมาแค่

แล้วก็พี่ไม่รู้เรื่องของช้อนกับเบสเตอร์
แล้วพี่ก็รู้ข่าวในเรื่องของการนัดหมายหรือการติดต่องานเนี่ย
ตามข้อความที่ผู้จัดการแจงได้ออกมาโพสต์

ขอถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องน่ารักน่ารักใส่ชุดเจ้าหญิง บนเวทีอะไร อ๋อ

ใจอ๋อก็เป็นงานเทยแฟร์ครับ
ก็สนุกดีคอนเซ็ปต์นางงามพอดีกำลังอินเทรนด์เนอะ

น้องชาติ น้องชาติว่างหรือเปล่าต้องแต่งแล้วล่ะ น้องชาติไม่ว่างก็เลยติดต่อพี่คนหนึ่งที่ที่เคยแต่งตินาอะไรเงี้ยแล้วก็ว่างแล้วพี่คนหนึ่งก็โอเคไหนๆก็ขึ้นแล้วก็

อะไรอย่างเงี้ย แล้วมีเจ้าชายหรือยังคะวันใกล้วาเลนไทน์แล้วมีเจ้าชายหรือยัง ไม่มีอะสิ ไม่มี หนุ่ม ไปไหนอะพี่
ติ้วกันไปเรื่อยๆ

ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ติ้วๆไปเดี๋ยวจะไปไหนก็ว่ากัน เอาแล้วช่วงนึงที่มีข่าวนะคะก็ น้องวีไงก็อยู่ก็คุยกันอยู่แต่ว่า
เราไม่ได้เป็นอะไรกันเนี่ยฮะ แต่มันไม่ได้มากมากขึ้นกว่าเดิม
มันก็เหมือนเดิมนะก็คือคุยกันได้แล้วก็ทุกวันนี้ก็ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ยังคุยเลยว่าเราจะไปไหนที่ปีนี้

ไม่รู้ วาเลนไทน์จองคิวเขาไว้หรือยัง

เจ้าหญิงไม่มีเจ้าชาย
ไม่เป็นไรครับอยู่ได้ครับตอนนี้กำลังเหอะบ้านมีความสุข

เขียนดีๆนะไม่ใช่ว่าฉันเถื่อน ดู อันนี้รอบนึงรอบนี้รอบนึง
นี่